อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเกิดจากเรื่องของความหึงหวง

ฝ่ายชายจะไปหาฝ่ายหญิงที่บ้าน
จังหวะที่ไปไปเจอเพื่อนชายในหมู่บ้านนั่งคุยกับแฟนตัวเองอยู่

เป็นตำรวจด้วยแล้วตัวเองมีปืนก็ไปกินเหล้าจนเมาไม้
เอาปืนเนี่ยจะมาจ่อหน้าผากตัวเองจะมายิงแบบเหมือนขู่จะฆ่าตัวตาย
ฝ่ายผู้หญิงภรรยาเองก็เข้าไปห้าม
แย่งปืน ไปแย่งปืนสุดท้ายปืนลั่นครับ
แล้วก็แสกกลางหน้าผากของฝ่ายชายเสียชีวิตเลย
และอย่างที่บอกฝ่ายชายเป็นตำรวจด้วย
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นจากความหึงห่วงนะครับ
เกิดขึ้นเมื่อสักกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจภูทรของตำบลเชียงใหม่ครับ
รับแจ้งบอกว่าเนี่ยมีเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่งครับ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์
พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
พอไปถึงก็พบแฟนสาวอยู่ที่บ้าน
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคือนางสาวดานิตาธิมระพัทรสิรินะครับ
อายุสามสิบหกปีก็พาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ส่วนผู้ที่ถูกยิงก็คือจ่าสิบตำรวจสาราวุฒิลุลงยศ
เป็นแฟนนุ่มเป็นตำรวจอายุสามสิบแปด
สังกัดตำรวจภูทรพยัคฆภูมิพิสัยครับจังหวัดมหาสารคาม
กู้ภัยกู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะครับ
ทีนี้ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผู้ตายคือแฟนเขาเนี่ยซึ่งก็คบหากันมานานแล้วล่ะ
ประมาณสักหนึ่งปีได้เดินทางมาเที่ยวที่บ้านช่วงเย็นของเมื่อวาน
แต่ว่าตอนที่แฟนเข้ามาเนี่ยมีเพื่อนชายในหมู่บ้านมานั่งคุยกันกับเธอก่อน
ก็ทำให้แฟนที่เป็นตำรวจเนี่ยแสดงความไม่พอใจก็หึงแหละ
ทำไมผู้ชายมานั่งคุยกับแฟนตัวเองก็หึงห่วงขึ้นมานะครับ
จากนั้นจ่าสิบตำรวจสารวุฒิก็เดินเข้าไปที่หลังบ้าน
แล้วก็ใช้ปืนขนาดเก้ามมยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
เหมือนเป็นการแบบขู่อะครับไม่พอใจ
เธอก็เลยกลับเข้าไปข้างในบ้านไปนั่งอยู่ข้างในบ้าน
ให้แฟนสบายใจที่ชั้นล่างคือแยกกับฝ่ายชายเป็นเพื่อนที่ที่มาคุยด้วยแล้วนะครับ
จากนั้นเนี่ยแฟนนุ่มก็เดินตามเข้าไปในบ้าน

แล้วก็คว่างของคว่างเข็มขัดลงที่พื้น

ต่อมาจ่าสิบตำรวจสารวุฒิเดินเข้าไปใกล้ๆเธอพร้อมกับใช้ปืนเก้ามมเนี่ยจ่อ
หน้าผากตัวเองครับนะฮะเหมือนแบบจะฆ่าตัวตายอะ
ความหึงเธอก็เลยเอื้อมมือไปแย่งปืนกับแฟนนุ่ม
แต่จังหวะที่แย่งกันอยู่เนี่ยปืนมันลั่นหนึ่งนัดคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วหนึ่งนัดนั้นเนี่ยมันเจาะเข้าที่กลางหน้าผาก
ของจ่าสิบตำรวจสลาวุธเลย ทะลุท้ายทอยออกไปครับ ค่ะ
บาดเจ็บสาหัสแต่ว่าไปถึงโรงพยาบาลก็เสียชีวิตนะฮะ
ไปฟังเสียงของแฟนสาวเขาเล่าเหตุการณ์นะครับ
อืมนี่แฟนสาวเขาเล่าในคำพูดของของผู้ชายที่เขาพูดแบบ
เหมือนอีกคนนึงมาแบบมาจีบแฟนตัวเองอะครับนะ
เหมือนมาเหยียดหยามอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเบื้องต้นตำรวจก็สอบปากคำ
นางสาวดานิตาแล้วแต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอยู่แล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
รวมไปถึงรอผลการชนสูตรพลิกศพของแพทย์ด้วยเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย